มาดูความคืบหน้าคดีคดีนี้บ้าง
ผู้หญิงอายุยี่สิบเอ็ดปีที่เสียชีวิตในรีสอร์ท

แต่ปรากฏว่าตำรวจจับแฟนมาแล้ว

ไปดูตั้งแต่ตอนกู้ภัยพยายามจะปั๊มหัวใจนะครับ

หรือว่าอ้ออายุยี่สิบเอ็ดปี
หลังจากเธอหมดสติอยู่ในรีสอร์ทที่ลำปลายมาตรบุรีรำครับ
แม้ว่าจะส่งโรงพยาบาลแต่เธอเสียชีวิตในเวลาต่อมา
กู้ภัยมาถึงตอนแรกเนี่ยนะเห็นผู้ตายอยู่เบาะหลังนะครับ

แต่พอเปิดออกมาปั๊บโอ้โหหน้า
บวมปูดตาปิดมีรอยฟกช้ำทั้งตัวคาดว่าถูกทำร้ายจนเสียชีวิต

จากนั้นผู้ตายก็นั่งรถเก๋งมากับผู้ชายมาเปิดสองห้อง

ส่วนคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาพักอีกห้องหนึ่ง

เมื่อเย็นวานนี้ผู้ชายเปิดห้องมาบอกพนักงานบอกว่า
นี่มีคนกินยาฆ่าตัวตายนะก็เลยเรียกกู้ภัยให้มาช่วยนะครับ
วันนี้วันนี้ครับตำรวจสภลำปลายมาตรเรียกนางสาวบีส
อายุ ยี่สิบสี่ ปีเพื่อนของผู้ตายที่มาด้วยกันที่รีสอร์ทมาสอบสวน
ซึ่งนางสาวบีสเป็นหลานของนายประมวลแท่นทองอายุ
แฟนของผู้ตายนี่แหละที่หายตัวไป
ล่าสุดตำรวจไปจับประมวลได้แล้วนะที่รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งที่สตึกนะครับ
ในประมูลสารภาพบอกว่าทำร้ายผู้ตายจริงใช้มือเนี่ยทุบทุบจนนิ่งไป
แล้วถอดเสื้อเขาทำไมบอกถอดเสื้อจะปั๊มหัวใจให้แต่ไม่เป็นผล
ก็เลยเรียกคนมาช่วยไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตายเลย
แล้วแฟนเนี่ยพยายามจะกลืนยาเหมือนกลืนยาจะฆ่าตัวตาย
นี่คนนี้คนนี้ประมวลนะนี่แหละครับ
แล้วอุปกรณ์เสพยาในห้องของใครเขาบอกนู่นของแฟนนู่นเขาไม่ได้เสพ
นะครับที่ผ่านมาอยู่กินกันแบบสามีภรรยาโอ้โหรักแฟนจะตาย
แต่แฟนเนี่ยคิดจะนอกใจหลายครั้ง
ผมเนี่ยรู้ไหมผมนี่เสียใจจนคิดจะฆ่าตัวตายเลยนะ
นะครับหลังก่อเหตุนี่มารอฟังข่าวนะว่าแฟนจะรอดหรือไม่รอด
ถ้าไม่รอดเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายตามครับ

ก็ตีแต่ไม่ได้ต่อย
ตี ตีตีแบบไหนพี่ใช้ใช้อะไรหน้าแข้งเหรอฮะ มือครับผม
ทุบไปกี่ครั้งทุบเหรอหรือต่อย
ก็ตีอะเหมือนเหมือนตบเขาเรียกตบ แล้วตรง
ตรงเบ้าตานี่คือเป็นอะไรครับ
ก็มือตก ฮะ มือตกนี่ แล้วไอ้รอยช้ำตามแขนตามขา
น่าจะผมรักข้างเดียว น่าจะผมรักข้างเดียวมั้งครับ อะไรนะครับ
คือเขานอกใจพี่เหรอ เป็นสิบแล้ว ฮะ เป็นสิบคนแล้วครับ
ก็คนตายพูดไม่ได้นะแต่ตำรวจแจ้งข้อหาประมวลก่อน
คนทำร้ายร่างกายให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ
แล้วก็ส่งตัวไปสพลำปลายมาตรเพื่อดำเนินคดีต่อไปครับ